คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงดึกคืนที่ผ่านมาค่ะ
มีคนร้ายเป็นสิบกว่าคนเลยนะคะไปยิงวัยรุ่นที่นั่งกินเหล้า
อยู่ที่ซอยเพชรเกษมสี่สิบแปดมีคนถูกยิงบาดเจ็บไปสองคน
แต่เรื่องนี้มันถูกเชื่อมโยงไปโยงไปถึงเสียโป้
นายอภิรักษ์ชัดอานนท์คือเขาบอกว่าสาเหตุ
ที่มีวัยรุ่นเป็นสิบสิบคนเนี่ยนะมายิงวัยรุ่นที่นั่งกินเหล้า
อยู่ที่หน้าร้านเป็นเพราะว่ามีพี่ชายของคนในกลุ่มอะ
โพสต์เฟซบุ๊กไปตำหนิเสียโป้ที่ไม่ดูแลลูกน้อง
ตอนที่ไปมีเรื่องมีราวที่สปลาวปล่อยให้ลูกน้องถูกทำร้าย
เมื่อสัปดาห์แล้วเพิ่งมีข่าว ทีนี้หนึ่งในกลุ่มผู้เจ็บไปโพสต์ด่าเสียโป้ว่าอย่างนั้นเถอะ ใช่ ก็เลยไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเสียโป้หรือเปล่าเดี๋ยว ค่อยๆไล่ไปเสียโป้ว่ายังไงเหตุการณ์ที่ลาวเป็นยังไงและ เมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นมาดูเหตุการณ์เมื่อคืนกันก่อนนะคะ เออ ครับ
มีคนร้ายไปกระหน่ำยิงยี่สิบกว่านัดนะคะที่หน้าวัดจันทร์ประดิษฐาราม
ซอยเพชรเกษมสี่สิบแปดนะคะมีคนเจ็บสองคน
นายวิทยาบัวเทศถูกยิงที่ไหล่ซ้ายหนึ่งนัดที่หน้าอกอีกหนึ่งนัด
นายพิชิตม่วงงามถูกยิงที่ขาซ้ายหนึ่งนัดนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
นะคะนี่คือคนที่ถูกยิงนะคะสองคนได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่เจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมสิบสี่ปลอกค่ะ
ซองกระสุนปืนตกอยู่อีกหนึ่งซองค่ะ

นี่คันนี้ไปล้มคว่ำอยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
เจอร่องรอยกระสุนปืนที่เสาประตูวัดนะคะ
รอยกระสุนเต็มเลยคุณผู้ชมที่วัดนะ
น้องชายของหนึ่งในคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เมื่อคืนนี้ช่วงค่ำพวกเขาก็นั่งดื่มกันอยู่ที่หน้าวัดสิบกว่าคน
หลังจากไปร่วมงานศพเพื่อน
อยู่ดีมีผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
จอดห่างออกไปประมาณสิบเมตร
ตะโกนถามหาพี่ชายของเขาที่ชื่อวิทยา
พอรู้ว่าวิทยาอยู่ตรงนั้นยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนเลยสองนัด
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปนะคะครับ
นึกว่าเรื่องมันจะจบแค่นี้เขาก็ยังนั่งกันต่อนะกลุ่มเนี้ย
ผ่านไปสองชั่วโมงมีกลุ่มผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์กันมาคราวนี้เป็นสิบคน มาจอดจุดเดิมกับผู้ชายสองคนที่ยิงปืน ครับ
คราวนี้รัวยิงเป็นสิบนัดใส่กลุ่มนี้ที่เขานั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าวัดอะ
โอ้โหแตกกระเจิงกันเลยนะคะ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเพิ่งจะลุกขึ้นข้ามถนนมาฝั่งตรงข้าม
เขาก็เลยเห็นเหตุการณ์พอปืนรัวยิงเนี่ยนะเขาตกใจกันมาก
วิ่งหนีกันโอละหมานแล้วเขาเห็นรถคันนี้ค่ะ

เป็นรถของเสียโป้หรือเปล่าเสียโป้เกี่ยวไหม

ทีนี้ค่ะคนที่เขาให้ข้อมูลเนี่ยที่เป็นน้องชายของคนที่ถูกกระหน่ำยิง
เขาบอกว่าน่าจะเกิดเหตุเพราะว่าพี่ชายของเขาอะ
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเมื่อสิบห้ากุมภาพันธ์
ในเชิงทวงถามเสียโป้นายอภิรักษ์ชัดอานนท์นะคะ
ถึงเหตุการณ์ที่มันมีเหตุทำร้ายร่างกายกันที่เวียงจันทร์สปลาว
จนมีคนบาดเจ็บสาหัส
แต่น้องชายของเสียโป้ก็คือหัวหน้าของเพื่อนไม่ช่วยเหลืออะไร
แล้วก็มีการมาสั่งให้ลบโพสต์ด้วย
ถ้ายังโพสต์เรื่องนี้อยู่พาดพิงถึงเสียโป้อยู่จะ
รักษาพยาบาลให้ ก็เลยลบโพสต์ สุดท้ายลบโพสต์แต่ก็มาเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีก
เมื่อคืนนี้นะคะก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเชื่อมโยงกันไหม

เรื่องต้นนะคะที่ถูกยิงเนี่ยนะคะสองคนที่ถูกยิงเขาก็พ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่เขาก็อยากจะให้คนร้ายออกมามอบตัวแสดงความรับผิดชอบ
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะให้เสียโป้ออกมาชี้แจงด้วยแหละ
ว่าจริงแล้วเกี่ยวไหมเกี่ยวกับเสียโป้หรือเปล่า
เพื่อนผมไปเป็นบริการให้เสียคนหนึ่ง
ไปโดนฝั่งลาวสปลาวทืบมา
แล้วแบบว่าอาการแบบว่าสาหัสอยู่เหมือนกันใช่ไหม

เหมือนกับคนรู้จักกันแบบว่าอยู่ในซอยเดียวกันแล้ว
เป็นห่วงว่าทำไมมึงหนีทำไมไม่ช่วยเขาอะไรทำนองนี้
แล้วพี่ชายผมก็เขาเลยเหมือนกับโพสต์โพสต์ลงไปว่า
ทำไมไปด้วยกันแล้วทำไมไม่ช่วยไม่ดูแลอะไรตรงนี้
มีผู้ชายอีกคนนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้น่าจะอยู่ในรัศมีของกล้องวงจรปิด
น่าจะมีภาพน่าจะมีภาพกลุ่มก่อเหตุนะคะ

กลุ่มของเขากังวลว่าภาพจากกล้องวงจรปิด

เชื่อว่าแถวนั้นน่าจะมีกล้องวงจรปิดนะคะ
เขากลัวว่าคนที่มาก่อเหตุเป็นคนมีอิทธิพลในพื้นที่
อาจจะเออไปลบผงลบภาพทำให้แบบไม่มีภาพอะไรหรือเปล่า
นอกจากนี้นะคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกแบบนี้
จอดอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วกลุ่มที่ก่อเหตุก็ออกไป
จำทะเบียนได้ก็แค่สี่ตัวท้าย
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ากลุ่มที่มาก่อเหตุเนี่ยนะ
มีปืนกันมาเนี่ยนะไม่ต่ำกว่าสี่กระบอกนะที่มากระหน่ำยิงเนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะชาวบ้านที่อยู่ในซอยเพชรเกษม สี่สิบแปด
ก็คือจุดเกิดเหตุนะนะในต้นอายุยี่สิบสามก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวของเรา
บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นกลุ่มวัยรุ่น
ที่ก่อเหตุมากร่างในซอยมาก่อนนะคะ
ก็เลยเชื่อว่าสองฝ่ายนี้เขามีปัญหาเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่มีอิทธิพลอะไรแบบนี้ค่ะ

มันก็รู้แน่นอนว่าตะโกนด่าพวกเขาก็อย่าเป็นเรื่องยังไงก็ต้องหวดหวดกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะพี่
พอมันตะโกนด่าเสร็จปุ๊บมันก็รู้ตัวแล้วเพราะว่าต้องเล่นมันก็กลับไปเอาของของที่บ้านมา
แล้วก็ขี่ขาผ่านมาเสร็จมันก็มันก็ยิงเลย
ผมไม่ค่อยเห็นแบบขับมาแบบว่าอันตภัณฑ์หรืออะไรใส่ชาวบ้านอะไรเลย
คือแบบว่า ไม่เคยมีแบบนั้นอะครับผมแต่พวกแต่พวกนี้มันมันมีอิทธิพลอยู่แล้วอะพี่
คือแบบว่าพวกนี้มันมันมีตังค์มันมีตังค์อะพี่พวกนี้มันจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ด้านตำรวจสนภาษีเจริญค่ะพันตำรวจเอกลือศักดิ์ดำเนินสวัสดิ์
ผู้กำกับสนภาษีเจริญบอกว่าก็สอบปากคำผู้เสียหายที่ได้รับบาดเจ็บสองคนแล้วนะคะ
ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแต่ยังไม่สามารถระบุรายละเอียดของคนที่ก่อเหตุได้
ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นใครยังบอกไม่ได้ว่ามีกี่คน
คือตรงนั้นมันมืดมากช่วงที่ก่อเหตุนะคะ
กลุ่มผู้เสียหายก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะ
ว่ารู้ตัวกลุ่มที่ก่อเหตุแล้วตำรวจก็เลยบอกว่า
เดี๋ยวต้องตรวจสอบว่ามันใช่ไหมมันเกี่ยวกับเสียโป้ไหม
อย่างที่เป็นข่าวอะค่ะตอนนี้ยังไม่ได้มีการออกหมายเรียกใคร
ยังไม่ได้เรียกใครมาสอบปากคำหรือว่ารับทราบข้อกล่าวหาอะไร
ขอหลักฐานเพิ่มกว่านี้ก่อนตำรวจบอก

ก็น้องชายคนเจ็บคนเจ็บชื่อวิทยาใช่ไหม
บอกว่าเนี่ยวิทยาเนี่ยสงสัยเนี่ยไปโพสต์ ด่าวิพากษ์วิจารณ์เสียโป้ไว้
เรื่องเกิดเหตุที่ลาวแล้วก็ไม่ยอมไปช่วยลูกน้องลูกน้องอะไรพวกนี้

แล้วกินกันหน้าวัดเลยนั่งดื่มกันหน้าวัดเลยนะฮะ
ทีนี้เดี๋ยวเสียโป้เนี่ยเขาจะออกมาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
เสียโป้นายอภิรักษ์ชัดอานนท์นะฮะ
อายุประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปีในช่วงเวลานี้นะครับ
เสียโป้นี่เป็นแหมหลายสเตตัส

ก็บอกว่าเป็นเน็ตไอดอลเอ๊ะมีหน้าเสียโป้บ้างไหมเนี่ย
อ่า เน็ตไอดอลก็มี อ่า เขาบอกว่าไม่อยากจะให้ใช้ เน็ตไอดอลไง
เป็นขาใหญ่นักเลงย่านฝั่งทนก็มี
ศักดิ์เขาก็เต็มตัวอะไรแบบเนี้ย
เป็นผู้ใจบุญ ผู้ใจดีที่เดี๋ยวนี้ก็โอ้โหจะแจกเงินชาวบ้านไปทั่วนี่ก็มี
คนนี้คือเสียโป้นะเดี๋ยวท่านรอฟังว่าเขาจะชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ายังไง
เกี่ยวข้องไหมฟอร์จูเนอร์สีขาวอะไรของเขาเนี่ย
แต่ ที่น้องชายของหนึ่งในคนเจ็บนะหนึ่งในคนเจ็บที่ชื่อวิทยาเนี่ย
ที่บอกว่าไปโพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่สปลาวเสียโป้เนี่ยไปถูกไล่ รุมทำร้ายอะไรแถวนั้น
แล้วพอมีลูกน้องเจ็บก็ไม่ยอมไปช่งไปช่วยเนี่ยนะ
มันเป็นคลิปนี้ครับทุกผู้ชมครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านลองดูนะฮะคลิปนี้
ซึ่งลูกน้องเสียโป้นะ แล้วก็พวกเสียโป้เนี่ยนะครับ ถูกวัยรุ่นที่สปปลาวรุมทำร้ายร่างกาย
วงกลมสีแดงผู้ชายเสื้อขาวนี่คือเสียโป้
ค่ะ ตั้งแต่อยู่ในจุดตรงเนี้ยแล้วก็จนเดินหนีออกไปตรงนั้นนะครับ
เสียโป้เนี่ยคือก็วิ่งวิ่งกึ่งกึ่งเดินเนี่ยนะ
หนีกลุ่มชายชะกันที่ไล่ตะโกนด่าทอส่งเสียงข่มขู่ฝ่าวงล้อ
ออกไปนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สปลาวนะครับ
แล้วก็ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ อยู่เยอะแยะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
พอเกิดคลิปนี้ เสียโป้ได้ไลฟ์เฟซบุ๊กบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นด้วย
เมื่อช่วงค่ำสิบสี่กุมภาพันธ์นะครับตอนนั้นเขาไปเที่ยวสถานบันเทิงฝั่งสปลาว
แล้วมีคู่กรณียกพวกมากลุ่มใหญ่นับร้อยคนกรูเข้ามาเพื่อจะทำร้าย
ส่วนฝ่ายเขามีกันอยู่ประมาณสิบคนในเหตุการณ์มีลูกน้องกับมีกาดอยู่หลายคน
ก็พยายามช่วยกันเขากับภรรยาของเขาเพื่อจะพาออกมา
แล้วก็ออกมาได้ก่อนจะประสานเจ้าหน้าที่ให้พากลับมายังฝั่งไทยได้อย่างปลอดภัย
แต่เหตุการณ์นี้มีลูกน้องของเขาคนหนึ่งเจ็บสาหัส
เพราะถูกเหล็กขูดชาร์ฟแทงเข้าไป
เขม่นเขาเพราะว่าพอเขาไปถึงแถวนั้นเนี่ยเขาก็มีคนมาล้อมหน้าล้อมหลังเยอะแยะไปหมด
เพราะว่าตัวเขามีนิสัยชอบแจกเงิน
วันนั้นก็แจกเงินไปเจ็ดแปดหมื่นบาท
ผมไปที่นั่นผมก็แจกเงินเจ็ดแปดหมื่นบาท
เพราะว่าวัยรุ่นแถวนั้นเนี่ยได้ข่าวเขาเยอะเรื่องการแจกเงินใจบุญ
ก็เลยคิดว่าเขาเนี่ยจะไปขยายอิทธิพลอยู่แถวฝั่งนั้น
ซึ่งมันไม่จริงแต่เขาก็กลับมาได้

แล้วก็ทางกลุ่มวิทยาเขาเลยคิดว่าสงสัยไม่พอใจเลยไปยิงเขาที่หน้าวัดเมื่อคืน
เสียโป้ตอบคำถามนี้กับทีมข่าวของเราค่ะ
โป้บอกว่าสาเหตุที่นายวิทยาบัวเทศถูกยิงถล่มเนี่ยนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการโพสต์เฟซบุ๊คหรือเปล่า
โป้บอกว่าไม่เกี่ยวเลยไม่เป็นความจริง
โป้เองไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ไม่ได้มีเรื่องเจ็บแค้นกับคนถูกยิง
ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ส่วนประเด็นที่คนถูกยิงโพสต์ตำหนิเสียโป้ว่า
ทำไมไม่ช่วยลูกน้องที่สปลาวอะไรแบบนี้ค่ะ
โป้บอกว่าไม่สนเป็นเรื่องไร้สาระไม่เกี่ยวกัน
คือรถเนี่ย คือเรื่องดูแลเนี่ยดูแลคนของผมเนี่ย
ผมดูแลเต็มที่ใครจะโพสต์อะไรผมไม่สนใจ
ผมเจอกระแสโซเชียลอย่างนี้ผมเจอมาเยอะแล้ว
ผมไม่ได้สนใจตรงนั้นเราไม่รู้เลย
และมันก็ระแวกนี้เราช่วยเหลือคนไว้เยอะ
เราไม่ไปทำอะไรแบบนี้แน่นอนครับ
ก็คือข่าวตีมาหาผมเพื่อให้กระแสข่าวดัง
แต่ซึ่งผมไม่รู้เรื่อง ใครจะไปทำอะไรก็ว่ากันตามกฎหมายผมไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ขับออกไปพร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ไปกระหน่ำยิงหน้าวัด
ในซอยเพชรเกษมสี่สิบแปดช่วงดึกเมื่อคืนเนี่ยนะ
ส่วนรถคันในที่เกิดเหตุไม่ได้ใช้
ออกรถมาแล้วให้ลูกน้องเอาไปใช้เขามีรถหลายคัน
ลูกน้องหลายคน ก็ไม่รู้ว่าลูกน้องเอารถไปใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการก็แล้วกัน
ก็เลยฝากบอกมาว่าอย่าเพิ่งฟังความข้างเดียว
แล้วก็มาโจมตีเขาและครอบครัว ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
เหตุการณ์กระหน่ำยิงที่หน้าวัดในซอยเพชรเกษม สี่สิบ
เสียโป้ยืนยันว่าไม่เกี่ยวก็ไปว่ากันว่าตกลงเป็นกลุ่มไหนกันแน่ที่ก่อเหตุ อ่า